มีความคิดที่ไม่อาจจะเคยรู้
เบื้องหลังภาพยนตร์เรื่อง พุ่มพวง

ใช้เวลาถึงห้าปี
มันมันงมเข็มเลยอะ

ข้างบนเท่านั้นให้ทำถึงจะทำได้

หาคนเขียนบทหาผู้กำกับ

พี่พึ่งเป็นคนเลือกทุกอย่าง

แต่ว่ามันเกิดปฏิหารอะไรบางอย่าง

สรุปแล้วที่ไหนคือที่ที่เนี่ยคือพี่พึ่งอยู่เอาพูดกันตรง
รูปรูปรูปนั้นพี่รูปที่มีที่คาดสีน้ำเงิน
เมื่อกี้หนูเห็นเลยอะว่าปากขยับอะ เห็นไหมพี่